วันนี้เองนะครับนายเนธนาคศุกร์รองอัยการสูงสุด
ซึ่งจริงแล้วได้ยื่นหนังสือในการลาออกจากตำแหน่ง
ก็เข้าไปชี้แจงต่อกรรมาธิการเป็นครั้งแรก

นั่นก็คือกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ที่มีนายศิระเจนจาคะเป็นประธาน

ก็คือคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระ

เพื่อพิจารณาคดีนายวรยุทธ์หรือว่าบอสอยู่วิทยาเนี่ยนะครับ

เพิ่งจะยื่นใบลาออกเอาไปดูภาพกันหน่อยไหมนะครับ
ได้เข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการถึงกรณีการไม่สั่งฟ้อง
โดยนายเนธชี้แจงบอกว่าการไม่สั่งฟ้องในคดีนี้
เป็นไปตามที่พนักงานสอบสวนรวบรวมมาทั้งหมด
คือยันว่าสั่งคดีตามสำนวนที่ได้รับการส่งมา
ไม่มีการกระทำนอกเหนือสำนวนแต่อย่างใด
นี่คือนายเนธนาคศุกร์ได้ชี้แจงต่อกรรมาธิการ
ความเห็นที่สั่งไม่ฟ้องนั้นนะฮะก็มาจากพยานหลักฐาน
ชี้ชัดเจนว่าผู้ต้องหาขับรถไม่เกินกฎหมายกำหนด
ประกอบกับผู้ตายคือดาบตำรวจวิเชียนเปลี่ยนช่องทางเดินรถแบบกระทันหัน
จึงต้องพิจารณาจากหลักฐานประกอบโดยพบว่า
ดุลยพินิษฐ์การสั่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน
สำนวนนี้ก็มีความเห็นเหมือนผมคือสั่งไม่ฟ้องสองท่าน
สั่งไม่ฟ้องเพราะสำนวนตำรวจไม่พบหลักฐานว่าประมาท
มีแต่เหตุสุดวิสัยนี่คือนายเนธนาคศุกร์เนี่ย

แล้วก็ถูกกรรมธิการถามว่าเหตุใดจึงเชื่อเหตุผลและเชื่อพยาน
ก็คือนายจารุชาติที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
กับพลอากาศเอกจักริด
ทั้งที่เป็นการให้การหลังเกิดเหตุมาหลายปี
และขัดกับสภาพความเสียหายของรถ
เนธนาคศุกร์ก็ชี้แจงบอกว่าในส่วนของนายจารุชาตินั้น
เป็นพยานที่ให้การไว้แต่แรกแล้ว
ส่วนพลอากาศโทจักริตเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่
จึงเชื่อโดยฟังประกอบหลักฐานอื่นนะครับ

ก็บอกว่าเพราะสังคมกดดันมาที่สถาบัน
ก็คือสถาบันด้านยุติธรรมนี่แหละฮะ
ก็คือเลยลาออกเพื่อองค์กรนะครับ
นี่คือการชี้แจงของนายเนธนาคศุกร์นะครับ
ขณะที่อีกคนหนึ่งที่เมื่อวานนี้ออกมาชี้แจงและให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
นั่นก็คือนายสมัครชาวภานันนะครับ
เป็นทนายความของครอบครัวอยู่วิทยาเนี่ย
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ถูกโจมตีนะครับ
ว่าครอบครัวอยู่วิทยาหรือว่านายบอสเนี่ยฮะ
ไม่ยอมรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของดาบตำรวจวิเชียน
ทนายความประจำครอบครัวก็บอกว่า
ครอบครัวอยู่วิทยาครอบครัวนายวรยุทธ์เนี่ย
รับผิดชอบความสูญเสียต่อครอบครัวของดาบตำรวจวิเชียนมาโดยตลอด
ทั้งเรื่องของการเยียวยาการมอบเงินการดูแลจิตใจนะครับ
คือมอบเงินชดเชยเยียวยาให้สามล้านบาท

แล้วก็มีการนำเงินไปสร้างโบสถ์แปดล้านบาท
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับดาบตำรวจวิเชียน
ตามประสงค์ของดาบตำรวจวิเชียนก่อนเสียชีวิต
ที่ต้องการจะสร้างอุโบสถวัดศรีบุญเรือง

คือทั้งหมดทั้งมวลทางครอบครัวก็ยืนยันนะครับ
ว่ามีการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของดาบตำรวจวิเชียนมาโดยตลอด
อีกเรื่องหนึ่งก็กรณีที่นายบอสไม่มารายงานตัวนะฮะ
ก็ ทนายบอกว่าก็เพราะหน่วยงานไปเขาเรียกว่าออกหมายจับ
แล้วก็ถอนพาสปอร์ตของนายบอส
และนายบอสจะกลับเข้าประเทศได้ยังไง
ก็เป็นเหตุผลของทนายของครอบครัวอยู่วิทยานะฮะ